ดูเหตุนี้เกิดขึ้นที่ย่านสะพานใหม่นะครับ
เพราะว่าเป็นนุ่มเมาสุราแล้วก็เกิดความหลอน
คิดว่ามีคนจะมาขโมยรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ก็เลยจุดไฟเพื่อไล่เขา
แต่ปรากฏไฟมันคลอกตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ร่วมกันตรวจพิสูจน์ศพนายพุทธิพัฒนินบรรพบที่เสียชีวิต
ในสภาพไหม้เกรียมภายในหอพักแห่งหนึ่งย่านสะพานใหม่
หลังจากที่นายพุทธิพัฒน์ดื่มสุราตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
ก่อนจะเกิดความคลุ้มคลั่งจุดไฟเผาตัวเองภายในห้อง
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า สิบ นาทีในการดับเพลิงจึงสงบนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามนางจันทิมาโนนใหญ่เพื่อนที่อยู่ข้างห้องของผู้ตาย
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ย
ตะโกนส่งเสียงดังภายในห้องเอะอะโวยวายเลยล่ะครับ
จึงเรียกเจ้าของหอพักให้เข้ามาห้ามปรามแล้วก็เข้ามาดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
จากนั้นเสียงก็เงียบหายไป แต่ว่าหลังจากนั้นเพียง สิบ นาที
ผู้ตายก็ตะโกนโหกเวกโวยวายขึ้นมาใหม่ครับ
บอกว่าให้จับคนที่เข้ามาขโมยรถได้แล้วก็หลบหนีเข้ามาในห้อง
ถ้าไม่ออกมาเนี่ยจุดไฟไล่นะคือหลอนไง
บอกว่ามีคนขโมยรถแล้วก็ถูกไล่จับหนีมาที่ห้องของตนเอง
ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะจุดไฟเผา
ตอนนั้นก็เพื่อนบ้านเองก็คิดว่าผู้ตายโวยวายเป็นปกติก็ไม่ได้สนใจอะไร
แต่ไม่นานปรากฏว่าได้กลิ่นควันแล้วก็ตัวเองนั้นก็ออกมาจากห้อง
พบว่าผู้ตายจุดไฟเผาภายในห้องของผู้ตายเอง
แล้วก็ลุกลามไปยังตัวผู้ตายจนถูกไฟคลอกนะครับ
เหมือนประมาณว่าเขาเจอแล้วเจอขโมย
แล้วขโมยกูรู้เลยมึงอยู่แถวเนี้ยอยู่
แอบอยู่ทางนี้มึงแอบอยู่ทางนี้มึงออกมาเลยนะ
มึงออกมาเลยนะกูเห็นมึงแล้วสี่คนถ้า

เดียวทีแรกก็ยังไม่ได้ค่อยได้ยินหรอก
เรานอนได้กลิ่นมันได้กลิ่นควันนี่ว่าก็ไปเรียกเจ้าของบ้านมา พอเจ้าของบ้านมาปุ๊บโหก็ไหม้แล้วแฟนก็เลยถีบประตูออกไปเนี่ยแหละ นี่ก็
เป็นเพื่อนบ้านนะฮะอยู่ห้องข้าง
กันนะครับคุณยายก็บอกตกอกตกใจเลยตอนนั้นนะฮะ
ส่วนทางด้านของพ่อผู้เสียชีวิตนะครับ

เลี้ยงเป็นพ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตเปิดเผยครับ
อาศัยที่หอพักแห่งนี้มานานกว่าหนึ่งปีก่อนเกิด
เหตุก็เห็นลูกเลี้ยงนั่งกินเหล้าอยู่กับ
พื่อน ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าลูกเลี้ยงเนี่ยกิน
เหล้าเป็นปกติเป็นคนชอบดื่มเหล้า

แหล่งนะครับส่วนตัวพ่อเลี้ยงเองเนี่ยก็

ประมาณสองทุ่ม หลังจากนั้นก็มีคนโทร

แล้วก็ลูกเลี้ยงเสียชีวิตคาเพลิง
ก็เร่งตรวจสอบว่าที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตัวเองเสียชีวิตหรือว่าเกิดจากเรื่องของอุบัติเหตุ

ชโรงพยาบาลภูมิพลต่อไปนะครับ